ก็เหลืออีกไม่ถึง เก้า ชั่วโมงนะครับ เกมระหว่างไทยกับอิรักก็จะคิกออฟนะครับ ไปเช็คกันนะครับว่า สิบเอ็ด คนแรกของทีมชาติไทยในวันนี้น่าจะเป็นใครกันบ้างครับ
สาประตูยังเป็นกวินธรรมสัจจานันทร์
กองหลังแบ็คซ้ายเป็นธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมนะครับ
เตอร์ฮาฟมีกรวิทนามวิเศษจับคู่กับธนบุญเกษารัฐ
ส่วนแบ็คขวาเป็นทริสตองโด
แดนกลางสามคนใช้สหรัฐอยู่เย็นเป็นตัวตัดเกม
ส่วนชนะทิพย์สงกระสินจะได้สร้างสรรค์เกมรุกร่วมกับปกเกล้าอนันต์
ส่วนแนวลุกนะครับฝั่งซ้ายเป็นเกริกฤทธวีการ
ฝั่งขวาเป็นมงคลทศกรัยและหน้าเป้าเป็นธีรสินแดงดา

ไทยชนะได้สองครั้งเสมอสี่และแพ้ไปแปด
นัดล่าสุดเสมอกัน สองสอง ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
คืนนี้ร่วมส่งแรงใจเชียร์ทีมช้างศึกทีมชาติไทยพบกับอีรัก
เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
สนามสุพัชลาศัยพบกับเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกาครับ